ที่น่าสนใจอยู่นะครับว่าพระไปถีบอกโยมทำไม
เพราะว่ามีโยมผู้หญิงคนหนึ่งบุกไปที่วัดเลยไปถามหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่เนี่ยตีญาติหนูไม่เท่าไหร่
ตีก้นญาติหนูนะจนเป็นรอยเป็นริ้วเป็นแดงเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่หลวงพี่ไปถีบอกมันทำไมเขาเนี่ยสติไม่สมประกอบ
คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้ก่อนที่โยมผู้หญิงเนี่ยบุกไปที่วัดนะครับ
พี่ไปเตะมันเรื่องอะไรคะตีหนูไม่ว่านะหนูพี่ไปเตะหน้าอกมัน
เขา นั่นแหละแล้วหลวงพี่ หลวงพี่เป็นพระด้วย
มันไม่สมควร พูดอย่างนี้ไม่ถูกครับ งั้นให้มันรอเลยเดี๋ยวผมไปเรียกเจ้าของบ้านมาแล้วเอาตำรวจมามาเอามัน ไม่ถูกยังไงคะ ที่จริงอะให้ให้เจ้าของบ้านทำมันก็ได้หลวงพี่ไม่ควรสมควรไปทำมันอะ ที่จริงหลวงพี่อย่าเรียก
มันไม่สมควร อย่างนี้มันทำร้ายร่างกายกันด้วยนะหลวงพี่หนูจะบอกให้ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็แอบถ่ายแอบอัดเสียงอันนี้ไว้นะครับไปถามว่าหลวงพี่
หลวงพี่ทำแบบนี้ทำไมหลวงพี่ไปลงโทษเขาทำไม
เอาไม้ไปตีก้นเขาจนเป็นรอยแล้วไปถีบหน้าอกทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังเสียงคลิปนะ
ก็จะมีพูดถึงเรื่องว่าเรื่องของเขา เจ้าของบ้านนู้นตำรวจเออมันเกี่ยว โยงอะไรกัน บ้าง นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นอืม เกิด อะไรเ ออ
แล้วก็ดราม่าในโลกโซเชียลนะครับตัวของผู้หญิงคนนี้
เขาไปทวงถามว่าหลวงพี่ทำแบบนี้กับญาติของเขาทำไม
รวมถึงในส่วนของนางสาวสายฝนผาดีอายุสามสิบหกปี
แม่ของชายสติไม่ดีก็บอกว่าพระสงฆ์ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้
ต้องปล่อยให้เจ้าของบ้านเป็นคนจัดการเอง
คนเขาก็มีพ่อมีแม่ไม่ได้เป็นคนเร่ร่อน
พระสงฆ์ทำเกินกว่าเหตุ
นี่ครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงรู้ไหมคุณ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคนที่ถูกตี
และเหมือนจะถูกถีบอกคือนายหนึ่งอายุสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นของวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์
ตัวเขาเองแอบปีนเข้าไปที่บ้านของลุงคนหนึ่ง
ซึ่งบ้านของลุงนั้นอยู่ติดกับวัด
แต่ตัวเขาปีนขึ้นไปไม่ได้เจตนาจะไปขโมยของ

เพียงแค่ปีนเล่นเขาบอกแบบนี้นะ
นายหนึ่งอายุสิบเก้าเนี่ยนะฮะปีนเล่นแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้ตอนปีนอยู่ปรากฏว่าถูกพระสงฆ์หรือว่าหลวงพี่นี่แหละ
จับได้และมีการลงโทษฮะ
ใช้ไม้ตีก้นจนไม้หักเลยนะครับ
แล้วก็ยังถีบเข้าที่หน้าอกหลายครั้ง
แล้วพระก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะสั่งสอนนะ

เขาแบบเตะเข้ามาทีเดียวกี่ครั้ง
หลายครั้งอยู่แล้วก็ลงไปผมจุกหน้าอกแล้วก็ลงไปนอนครับ
ไปกินกันแล้วเรามีรอยแผลไหมที่หน้าอกเรามีไหม

ก้นก้นหายแล้วครับ อืม
แล้ววันนั้นเราปีนเข้าไปบ้านเขาจะไปเอาอะไร

ถูกฟาดจนก้นลายเลยคุณนะ

และทีนี้ครับเราก็ต้องฟังความอีกด้าน
คือด้านของพระกิติศักดิ์อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ

บอกว่ายอมรับนะว่าเป็นคนตีนายหนึ่งจริง
แต่ยืนยันไม่ได้ถีบหน้าอกของโยมคนนี้

เห็นนายหนึ่งกำลังแอบปีนกำแพง
บ้านของโยมที่อยู่ข้างวัด
แล้วเข้าไปอยู่ในบ้านเขานะครับ
ทีนี้ฮะพระท่านจริงก็สนิทกับเจ้าของบ้านนั่นแหละ
เจ้าของบ้านก็เคยเหมือนบอกว่า

เผื่อให้พระท่านเป็นหูเป็นตาให้นิดนึงนะครับ
และทีนี้พระท่านก็เลยโทรแจ้งคุณลุงเจ้าของบ้าน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจมา
ปรากฏว่านายหนึ่งก็กลัวก็กลัวตำรวจ
ขอร้องอย่าเอาตัวเขาส่งตำรวจเลย
ตำรวจก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเอง

นายหนึ่งลุงเจ้าของบ้านแล้วก็พระให้ตกลงกันเองก่อน
ทีนี้ครับพระท่านก็บอกว่างั้นก็ต้องลงโทษนะ

ถ้าไม่ให้ตำรวจจับเนี่ยเพราะคุณปีนเข้าบ้านเขา

ก็เลยได้ใช้กิ่งไม้ตีก้นไปหกครั้ง

แล้วก็ปล่อยตัวไปโดยที่ไม่ได้ถีบหน้าอก

บอกว่าถ้าคนเจ็บสติไม่ดีจริง
ทำไมล่ะทำไมญาติถึงปล่อยประละเลย
ให้มาแอบขึ้นบ้านของคนอื่นแบบนี้ฮะ
ได้บอกให้ตำรวจเอาตัวไปเลย

แต่มันขอร้องว่า
อย่าเอาตัวผมไปเลยยอมให้หลวงหลวงพี่ตี
แล้วทีนี้ตำรวจกับเจ้าของบ้าน

อืม โอเค อ่างั้นยอมยอมให้ให้ตี

แล้วพอพอตีเสร็จปุ๊บ
มันไปบอกกับย่ามันว่าผมเตะมัน

ฝั่งของเจ้าของบ้านที่ถูกนายหนึ่ง

ก็คือลุงหยัดชะอุ่มอินอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
หยัดก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นก็นอนอยู่ในบ้านแหละ
แต่มีคนมาเรียกก็เลยลุกออกมาดู
เห็นพระสงฆ์กับเพื่อนบ้านช่วยกันจับตัวในหนึ่ง
เป็นผู้ชายที่ปีนเข้ามาที่บ้านได้นะครับ
แล้วก็มารู้จากชาวบ้านว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ดี
แล้วก็ยังมีพฤติกรรมชอบเดินขอเงินชาวบ้านในวัดอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าลุงหยัดก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องนะ
เพราะว่าไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะครับ
แล้วไม่ได้เอาของอะไรไปบ้างไหม อืมไม่ได้อะไรไปอืม อืม ไม่ได้เอาอะไรแล้ว ผมปิดประตูหมด มันก็เข้าไป แต่ถ้าเปิดประตูมันก็ไม่แน่ ใช่ไหมเพราะมันเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะแล้วมันมีขอขอร้องอะไรไหมว่าไม่ให้เอาเรื่องราวอะไรไหม
ผมพูดกับตำรวจเขาบอกก็จะเอาไงบอกจะไปเอาเรื่องเลย ผมเตือนมันบอกว่าทีหลังอย่ามายุ่งอย่ามาเอาอะไรแถวนี้ไม่ได้

ขณะที่มีเด็กชายบอยอีกคนหนึ่ง
เด็กชายบอยเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะ

บอกว่าตอนนั้นผมกำลังเล่นบอลอยู่ข้างกำแพงบ้านของลุงหยัดนี่แหละ
แล้วทีนี้นายหนึ่งก็มานายหนึ่งก็เดินมา
แล้วผมเตะบอลไปทางนายหนึ่งพอดีกะ

ปรากฏว่านายหนึ่งไม่เล่นบอลกับผม
และนายหนึ่งก็ปีนเข้าบ้านของคุณลุงหยัดทันทีนะครับ
และทีนี้น้องบอยก็บอกว่าเห็นนะ
เห็นตอนที่เขาตกลงกันตำรวจมาแล้วก็พระสงฆ์ตีเพื่อเป็นการทำโทษ
แต่หลังจากนั้นไม่เห็นว่ามีการที่พระถีบหน้าอกโยมหรือเปล่า

ใช่ฮะส่วนในเรื่องของคดีนั้นนะครับ
จริงแม่ของนายหนึ่งแล้วก็ญาติของนายหนึ่ง
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภเมืองนนทบุรีแล้วนะ
บอกว่านายหนึ่งถูกทำร้ายก็ต้องเอาผิดกับพระให้ได้เลยนะครับ
และทีนี้ตำรวจก็เชิญตัวพระมาที่นี่ด้วย
มากันทั้งสองฝ่ายเลยมาเจอกัน
ในช่วงนั้นก็นั่งห่างแล้วก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน
แต่ท้ายที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะฮะ
ทั้งสองฝ่ายยอมความกัน
ทางพระสงฆ์ก็ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับญาติของนายหนึ่ง

ก่อนจะแยกย้ายกันทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนะฮะ